ด้านอิสระศรีทะโลกุญซือทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี

และขอบคุณทุกคนที่ร่วมแรงร่วมใจกันจนสามารถเอาชนะเกาหลีเหนือ สองต่อหนึ่ง

ซึ่งตอนนี้ทีมต้องไปฟื้นฟูสภาพร่างกายและดูข้อผิดพลาดจาก สาม นัดที่ผ่านมา
รวมถึงดูแนวทางการเล่นของคู่แข่ง
ซึ่งไทยต้องชนะกาต้าให้ได้นะครับวันอาทิตย์ที่ สิบแปด ตุลาคมนี้สำหรับเกมรอบ แปด ทีม
พูดถึงการแข่งขันอาเซียนคลับ สองพันสิบแปด ที่จะเริ่มขึ้นในเดือนหน้า
ว่าเขารอที่จะได้เล่นรายการนี้มาแล้ว สี่ ปี
โดยสองครั้งก่อนหน้านี้นะครับในปี สองพันสิบสี่ มีโอกาสติดทีมแต่ก็บาดเจ็บจนต้องถอนตัว
และปี สองพันสิบหก ก็เป็นช่วงที่ฟอร์มตกจนไม่มีชื่อ
คิดว่าครั้งนี้น่าจะเป็นปีที่เขาพร้อมที่สุดทั้งสภาพร่างกายและฟอร์มการเล่น
หวังว่าจะพาทีมคว้าแชมป์ให้ได้อีกสมัยหนึ่งครับ